ที่จังหวัดระยองเขาบอกว่าภาวะเลย
แต่งตัวนุ่งขาวโฮมขาว
แล้วก็อ้างว่าเขานี่แหละจอมขมังเวศ

ท่องไปอันนมงนโมนมงนโม
ประตูจงเปิด

เรื่องของเรื่องนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสักหนึ่งทุ่มเศษของวันที่ห้ามกราคมครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เลยครับ
เราสังเกตเห็นผู้ชายคนนี้อย่างที่ผมบอก

ขาวแล้วก็มีมีดมีดเนี่ยเป็นมีดอาคมนะ

เข้ามาแบบนี้เจ้าของบ้านเขาเป็นผู้หญิงด้วยเขาตกใจสิครับ
โอ้โหเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเพราะว่ารอบแรก
ผมกำลังจะบอกว่ารอบแรกเนี่ยน่ากลัวนะฮะเพราะว่า
ตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยรอบแรกเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
เขาเอาขวดน้ำอัดลมไปให้ก่อน

รอบแรกถือขวดน้ำอารมณ์ไปให้เลยบอก

แต่อย่างนี้ครับผ่านไปไม่ถึงสิบนาที
จอมขมังเวทคนนี้เดินกลับมาอีก

ไม่รู้ล่ะมาอีกแล้ว
อยู่ก็เดินเข้ามาในบ้านหลังนี้ครับ
แล้วก็ท่องบทสวดทำท่าทำทางจะเข้าไปในบ้านให้ได้อะ

แต่เห็นแล้วเห็นประตูเราก็มีอาคมนี่เนอะ

เราจะมีการสวดมนต์สะดอกกรอนเอ้า

ชายคนนี้เลยเปิดไม่ได้ครับ ทำไงอะทีนี้ยืนมองซ้ายมองขวา นโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตโอ้ ย โอ้ ย โอ้ยเห็นอย่างนี้มันก็หลอนนะคุณ เป็นไง อ้าว ยังไงอะ เออ งงเลยท่องไปท่องมาเปิดไม่ได้ อ้าวสงสัย มนต์เรา จะเสื่อม อะก็เดินวนไปวนมาเงี้ยผู้หญิงอะเขาตกใจรีบโทรแจ้งความเลยนะครับ

แปลว่าคาถาเสื่อม พอเดินพอเดินออกมาปุ๊บเขาก็มายืนจ้องอยู่ตรงรถเนี่ยบอกว่า รถเขาบ้านเขา ตอนยืนจ้อง ตอนยืนจ้อง
ตำรวจว่าอย่างไรบ้างตำรวจสภห้วยโป่งครับสอบถามนะครับ
ไปยังผู้ชายคนนี้แหละสุดท้ายก็ไปหาเจอนะครับแล้วทำการสอบสวนว่าที่แท้แล้วค่ะ
จอมขมังเวทคนนี้ก็คือนายภูเมษสุธิวารีอายุสามสิบสองปี
ก่อนหน้านี้นายคนนี้เคยถูกนางสาวโสพีเกษีนะครับอายุสามสิบหกปี
พี่สะพ้ายแจ้งความว่านายภูเมฆเนี่ยเกิดอาการคุ้มคลั่ง
อ้างว่ามีวิญญาณประทับร่างคว้ามีดขนาดหนึ่งฟุตไล่แทงลูกของเธอทั้งสอง
ทำให้ลูกต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดหกล้มจนได้บาดแผลมาแล้ว
เอางี้ละกัน มีคดีมีคดีติดตัว
ไปดูหน้าค่าตาแบบชัดเลยว่าคนร้ายคนนี้หน้าตาเป็นแบบไหน

ตำรวจก็ถามว่าที่ไปก่อเหตุก่อนหน้านี้กับพี่สะพ้ายเนี่ยทำไปเพราะอะไร
เจ้าตัวยอมรับที่ก่อเหตุไปน่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกกับองค์ลง

จวดจวดไปสองที

นี่ปิดหน้าปิดตาอายด้วยอายด้วยกับสิ่งที่กระทำลงไป

แล้วถามว่าบรรดาของขังที่พกติดตัวมามันคืออะไรบ้าง
รักยมงิหลวงพ่อหลายองค์รวมไปถึงมีดหมอที่ห้อยอยู่
ตัวเขาน่ะก็บอกว่าไม่ใช่ของขังอะไรจริงหรอกพี่

เอาไปลองฟังเสียงเขาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เขาทำลงไปหน่อยฮะ
ผู้หญิงเขาอะนะ แล้วที่เราไปกระทืบหลานตัวเราเองอะครับ เมาเหล้าครับ ก็เมาเหล้าอีกเหล้าอะไรครับ เหล้าขาว อ๋อเหล้าขาวกินไปเยอะไหม สองขวดเล็กฮะ อ๋อแล้วนี่ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง อันนี้รู้สึก
หมดเลยฮะ ไปบวชทดใช้คุณทุกคนฮะ ตกลงเรามีวิชาไสยศาสตร์

โอ้สรุป
แล้ววิชาที่มีใช้ไม่ได้ ไม่มีนะ เห็นไหมเขาบอกตอนท้ายว่าแต่ผมมีวิชาสะดอกกรนะ
ไอ้กุญแจมือที่มีผมสะดอกทิ้งไปแล้ว

โอ้โหไม่มีหรอกไอ้วิชาอะไรพวกนี้

ไม่ใช่จอมขมังเวทครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณตำรวจนะครับ

เพราะว่าขืนถ้ายังปล่อยให้เดินเพ่นพ่านต่อไป
เดี๋ยวไปเมาเหล้าก่อเหตุอีกนะครับ

คือพกอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

บุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืนด้วย
ตอนนี้ส่งตัวไปเรือนจำระยองเรียบร้อยแล้วนะ